เคยหักนิ้วไหม มันจะต้องหักมันถึงจะ เคย
ข้อต่อตามร่างกายของเขาตั้งแต่
หัวจะหลดปลายเท้าขยับตรงไหน
มันจะดังยิ่งมากขึ้นคือไม่ได้เจ็บป่วยนะ

มันจะมีความรุนแรงกับร่างกายของพ่อหนุ่มคนนี้ฮะ โอ้ดังแรงดังแรง เดี๋ยวเจ็บไหม ไม่เจ็บเนาะแต่มัน ไม่ครับ
เสียงดังฟังชัด ก๊อก แก๊กก๊อก แก๊กนี่แค่สะบัดนะ อืมเสียงดังแรง เหมือนกันเนาะ
นี่คือพ่อหนุ่มที่ชื่อว่าพิทักษ์พงศ์พันธุร ศรีอายุ สิบห้าปีโอ้ดังแรงดังแรง
อยู่ม สี่ โรงเรียนท่าช้างราชบำรุงฮะ
อยู่เขตเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา
คือไม่เฉพาะมือนะทุกข้อถูกทุกข้อทุกข้อของร่างกาย
ไม่ว่าจะเป็นมือเท้าเข่าศอกมันดังหมด

พิทักษ์พงศ์บอกผมไม่เจ็บนะไม่เจ็บ
ใช้ชีวิตได้ปกติเตะบอลเล่นกีฬาช่วยคุณแม่ขายข้าวขายของได้หมดเลย
ไม่มีความเจ็บปวดแต่ประการใดแต่นับวันมันยิ่งดัง
สะบัดป๊อกคนเขาก็ตกใจว่าเหตุการณ์นี้ในอนาคต
มันจะเกิดอันตรายมากขึ้นหรือเปล่า

ใครที่เป็นผู้รู้คุณหมอก็ตามทีเถอะ
ช่วยหน่อยช่วยดูหน่อยช่วยตรวจสภาพร่างกายหน่อย
ถ้ามันอันตรายเนี่ยก็ขอให้ช่วยพาไปรักษาด้วย
แต่อาการนี้มันถือว่าเป็นอาการที่ไม่ปกติ

คือถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาการลุกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเข้าใจได้ เข้าใจได้
แต่อันนี้ยังเป็นนุ่มน้อยอยู่เลยอายุสักสิบห้าสิบหก

จะสามารถดัดแบบ ห้า นิ้ว สี่ นิ้วได้
ใช่ แต่ถ้าไม่ได้เรียนเนี่ยอย่างพ่อหนุ่มคนนี้เตะบอล

ไม่รู้ว่าความยืดหยุ่นในมวลกระดูกของหนุ่มคนนี้
พิทักษ์พงศ์เนี่ยมันเป็นอะไร
และอาการก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบนี้มัน อันตราย หรือไม่โอ้ดังแรงดังแรง
ก็วอนผู้รู้ช่วยดูทีนะครับสำหรับพ่อหนุ่มพิทักษ์พงศ์คนนี้ครับ